สำหรับหนุ่มแอมพีรวัตรและนางเอกสาวรุ่นน้องพีพีพัชยา
ใช่ค่ะเพราะว่าล่าสุดมีข่าวเล็ดลอดออกมาอีกแล้ว
ว่าทั้งคู่ควงกันไปเที่ยวพัทยา

ไปฟังจากปากของหนุ่มแอมกันดูดีกว่าค่ะ
มีเรื่องมาให้พระเอกวิกหมอชิดปวดหัวกันอีกระลอก
หลังจากที่มีคนตาดีแอบจับผิดหนุ่มแอมพีรวัตร
ว่าควงพีพีพัชยาไปเที่ยวพัทยาด้วยกัน
รวมถึงยังเมาส์ต่อไปอีกด้วยว่าทั้งคู่ควงกันไปดูคอนเสิร์ตของราชินีเพลงป๊อประดับโลกอย่างมาดอนน่าค่ะ
เมาส์แรงขนาดนี้พระเอกหนุ่มก็ออกอาการไม่ปลื้ม
ชัดว่าข่าวที่ออกมาไม่เป็นความจริงยืนยันว่าเจ้าตัวไปพัทยาเนื่องจากไปเรียนไม่ใช่ทริปพักผ่อน
ส่วนงานคอนเสิร์ตเจ้าตัวยืนยันว่าไปกับญาติสนิท วอนหยุดโยงเรื่องนี้พร้อมกับย้ำชัดว่าไม่ได้ติดต่อกับนางเอกรุ่นน้องนานแล้วค่ะ

มีคนว่าเจ้าตัวควงสาวขึ้นคอนโด งานนี้หนุ่มแอมก็ปฏิเสธว่าอาจจะเป็นการเข้าใจผิดมากกว่า พร้อมกับเผยถึงสถานะของหัวใจ ว่าตอนนี้ยังโสดสนิท เนื่องจากยังไม่พร้อมเปิดใจให้ใครค่ะ